ผู้ชมฮะ ตอนที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยมีนักท่องเที่ยวเกาหลีคนหนึ่งนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ไลฟ์อยู่เลยไลฟ์อยู่ตอนที่นั่งอยู่ในร้านอาหารเป็นผู้หญิงคุณผู้ชมฮะ
แล้วจังหวะพอเธอได้ยินเสียงปืนปุ๊บเธอทำแบบนี้
아, 총, 총이.
กี่วินาทีนะคุณผู้ชมฮะ คือ วิ่งเร็วมาก นี่คือคุณจินนี่ครับ คือแป๊บเดียว นะ โห
เขาไลฟ์ผ่านแพลตฟอร์มแอฟริกาทีวีครับ ก็ตอนที่นั่งอยู่ในน่าจะเป็นร้านคาเฟ่มั้ง
คาเฟ่อยู่ชั้นจีของสยามพารากรครับ ปืนดังปุ๊บวิ่งแซงคนอื่นเลยฮะ ขนาด ครับ ค่ะ
คนไทยก็ว่ารีบออกมาแล้วนะกึ่งเดินกึ่งวิ่งแต่เธอเนี่ยวิ่งเลย
ตอนนั้นยกแก้วน้ำดื่มน้ำอารมณ์ได้อึกเดียวเองมั้งนั่นน่ะ
วิ่งออกมาแบบไม่คิดชีวิตครับไม่ห่วงสวย ก่อนหน้านั้นน้องจินนี่เขาไลฟ์
แล้วก็สุดท้ายมาลงเอยนั่งพักตรงนี้ โอ้โห วิ่งหนีแบบม้วนเดียวจบ
พอตั้งสติได้เธอก็เลยสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ได้รู้ว่ามันเกิดเหตุคนยิงปืนในห้าง แล้วก็เธอทำยังไงต่อ
คุณจินนี่ทำยังไงต่อขึ้นรถตุ๊กกลับที่พักเลยฮะ
กลายเป็นไวรัลในไทยอะพี่น้ำแข็ง มีคนไปชื่นชมการตัดสินใจของคุณจินนี่เขาว่า อ๋อ อ่า
ทันทีได้ยินเสียงปืนเนี่ย ปกติเวลาเราเกิดเหตุตกใจปุ๊บ
มันจะมีระยะเวลา กว่าจะตั้งสติได้ ใช่เฮ้ยอะไรอะอะไรถูกต้อง
เธอปั้งปุ๊บไปเลยขึ้นตุ๊ก คือคือแบบนี้ ไม่ใช่เธอไม่มีสตินะ
นี่คือการมีสติ มีสติที่ประเมินแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาพาตัวเองออก นี่คือคนมีสติจริง
ออกจากจุดที่เกิดเหตุไปเลยเห็นไหมออกไปนอกอาคารเลย ครับ มันก็จะมีนะกลุ่มที่แบบว่าพี่เบิร์ตพอแบบปั้งแล้วแบบเกิดอะไรอะ อะไรเหรออยากรู้ว่าต้นสายปลายเหตุของมันคืออะไรไอ้อย่างเงี้ยก็ต้องระวังด้วยนะคุณผู้ชมอืม อ่า อ่าอ่า ครับ อืม เอออะไรอะ อะไรอะ เออครับโอ้ บางทีอาจจะเป็นแนวทางนะ แนวทางเวลาเราไปท่องเที่ยวสถานที่ที่ไม่ คุ้นเคย จู่ ๆ มีเสียงอะไรแปลก ๆ ดังขึ้นมาเนี่ย ค่ะ อ่า อืม ดอมที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เขาก็บอกไว้เวลาเผชิญเหตุอะไรแบบเนี้ย เออ ครับ เออ ๆ

หนีซ่อนสู้

หนีก่อนหนีออกมาจุดตรงนั้นให้เร็วที่สุด

ค่อยไปหาที่ซ่อนที่กำบังตัว
แล้วก็ปิดหน้าจอมือถือ

ถ้ามันทำอะไรไม่ได้แล้วจริงค่อยสู้
ใช่แต่คือเขาบอกว่าก่อนจะสู้เนี่ย

ถ้าคนก่อเหตุพอจะฟัง